อีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีนะครับของวงการมวยโดยเฉพาะการทำมวยของไทยรัฐนะครับ
กับศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้เราได้รางวัลซึ่งเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติแล้วก็สร้างกำลังใจครับ
มีการประกาศรางวัลมากมายนะครับให้กับคนในวงการมวยนะครับ
ภายในชื่องานวันมวยไทยแห่งชาติครั้งที่ ห้า เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับคนในวงการมวยทั้งในอดีตและปัจจุบัน
จัดขึ้นที่การกีฬาแห่งประเทศไทย โดยสำนักคณะกรรมการกีฬามวยฝ่ายกีฬาอาชีพแล้วก็กีฬามวยรวมกันทั้งสิ้น
สิบสอง รางวัลนะครับหนึ่งในนั้นศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ออกอากาศทุกวันเสาร์ที่ทราบกันบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น ก็คว้ารางวัลสื่อมวลชนสาขาสื่อโทรทัศน์ดีเด่นไปครอง
เป็นตัวแทนในการรับมอบรางวัลครับ อีกหนึ่งเรื่องเป็นความเคลื่อนไหวทาง
ไทยรัฐทีวีนะครับจะถ่ายทอดในรายการนี้เหมือนกันนะครับ
มาร่วมฝึกซ้อมที่ยิมเนเซียมโรงแรมสยามนะครับเพื่อให้สื่อมวลชนเช็คความพร้อมกับความมุ่งมั่นในการป้องกันแชมป์รายการนี้
โดยมีคุณพ่อนะครับคริสลีดูแลการฝึกซ้อมเจ้าตัวก็มองว่าไฟต์นี้เจนนี่ฮวงชาวไต้หวันนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ท้าชิงเนี่ยประมาทไม่ได้เพราะว่า เธอก็ไม่เคยแพ้เช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับวันแชมเป็นชิปที่ Impact Arena เมืองทองธานีจะแข่งขันวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้
จะปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตนะครับจากสล็อตแมชชีนและไทเทเนียมครับ